เอาล่ะเรื่องของของกินกันบ้างดีกว่าหิวแล้ว

ไม่เกี่ยว มันเช้าสาย
เห็นงูแล้วหิวไหวบ้าใครจะไปกินงู
จริงแล้วเนี่ยเรื่องของกินเนี่ยเราก็ต้องไม่พลาด

ปกติแล้วเวลาเราไปซื้อพวกลูกชิ้นทอดกล้วยทอดอะไรอย่างนี้
คุณจะซื้อใส่อะไรถุงพลาสติก
ใช่สิ ถูกต้อง โอ้ ถ้วยโฟม โลกร้อนถูกไหม
ตอนนี้เราต้องรณรงค์ช่วยกันเพราะว่าโลกของเราร้อนขึ้นทุกวัน
เราก็จะมีภาชนะในการที่ใส่อาหารให้มันแบบรักโลกมากขึ้น
คุณนึกยกตัวอย่างง่ายก็คือกระทงใบตองถูกไหม
อันนี้หลายคนก็รู้กันดีแต่ว่ามันมีใบอยู่ชนิดหนึ่งนะคะ
ที่สามารถนำมาทำเป็นภาชนะใส่อาหารได้โอ้โห
แล้วก็เรียกได้ว่าสวยงามโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้กลัดด้วยนะ
อ้าวใส่อาหารได้เลยไปดูกันว่ามันคือใบอะไร
คุณเห็นไหมที่แม่ค้าเขาตักอาหารใส่ในใบเขียวแบบนี้
ให้ถ่ายว่าคุณว่ามันเป็นใบอะไร น่าจะใบตองป่ะ

ใบอะไรอะนั่นคืออันนี้คือใบเล็บครุฑลังกา
ไม่คุ้นใช่ไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เขาพบใบไม้หน้าตาแบบนี้คุณโค้ง
เขาบอกว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะเขาพบที่งานทำบุญครบรอบ
วันพระครูโพธิสารประสาทหรือว่าพระอาจารย์ชม
อดีตเจ้าอาวาสวัดโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
มันถูกเอามาใส่อาหาร เอาไว้ต้อนรับผู้ที่มาร่วมงาน ครับ
คุณสันติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคนในงานเขาทึ่งมากเลยว่าใบนี้มันคือใบอะไร
คำตอบก็คืออย่างที่บอกไปมันคือใบเล็บครุฑลังกานั่นเอง
เอามาใส่อาหารได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้มากลัดเลย
ปกติเวลาเราใช้ใบตองเราจะต้องใช้ไม้กลัดถูกไหม

แต่อันนี้คุณเด็ดจากต้นเอามาล้างทำความสะอาดก็ใส่อาหารได้เลย
เป็นธรรมชาติล้วนเลยตอบโจทย์
คนที่รักโลกรักธรรมชาติจริง
แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วย
ลดโลกร้อนได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
สำหรับใบเล็บครุฑเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์คุณผู้ชมดูหน้าตามันนะ
นี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีลักษณะโค้งมนต์
มันโค้งแบบนี้เองนะไม่ได้ต้องพับต้องดัดให้เป็นกระทง

ใช่คือออกใบมามันก็จะโค้งงอแบบนี้ค่ะคุณ
แล้วก็สามารถเอามาใส่อาหารแห้งได้แบบง่ายเลย
นาทีนี้ถ้วยโฟมถุงพลาสติกชิดซ้ายหลบไป

ฉันอยากกิน เดี๋ยวอยากกิน

อาหารที่ใส่ลงไปในใบเล็บครูดแบบนี้
เพราะว่ามันช่วยดูแลโลกของเราแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมให้โลกเราได้อยู่
ถ้าเกิดเอามาปลูกเยอะเนี่ยแล้วก็เอาเจ้าใบนี้ มาทำเป็นภาชนะ ใช่
นี่ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าพี่เขาไปเจอตามธรรมชาติถูกไหม

เป็นธรรมชาติจริงไม่เคยเห็นแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ
เก๋ดีถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียแบบนี้ก็ส่งมาให้เราดูกันก็ได้เนอะ